เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ของคนเป็นพ่อเป็นแม่
เมื่อวานนี้ท่านส่งข้อความมาคุยกันเยอะเหลือเกิน
ทั้งเพจ เฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ที่หน้าจอที่ทางไลน์ของเรานะครับ

วันนี้คุณพ่อคุณแม่ไปรับศพน้องฟ้าใสมาตั้งบำเพ็ญกุศล
เดี๋ยวจะสวดศพสองวันจะชาปนกิจวันพฤหัสนี้นะครับ
น้องฟ้าใสเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบสองเดือน
เมื่อคืนวันก่อนคุณพ่อคุณแม่พาไปนอนเล่นแถวสรรเขื่อนของคลองรัฐโพ
แม่บอกเอาตื่นขึ้นมาลูกหายไปไหน
สุดท้ายลูกเนี่ยตกลงไปในน้ำ เจ้าหน้าที่เนี่ยมางมหา
นะครับ พาขึ้นมาสุดท้ายเสียชีวิตแล้วนี่น้องฟ้าใสนะฮะ พ่อคือนายสมบัติแม่คือนางชารินีนะครับไปรับศพน้องฟ้าใส หลังจาก จมน้ำเสียชีวิตที่ใต้สะพานข้ามคลองลัดโพ
ตรงสรรเขื่อนคลองลัดโพที่ตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ไปรับศพจากสถาบันนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคันลัด
ในพื้นที่พระประแดงสมุทรปราการ เดี๋ยวจะตั้งสวดศพสองคืนด้วยกัน
คืนนี้สวดคืนแรก พรุ่งนี้อีกคืนนึงแล้วก็ชาปนกิจวันพฤหัสนี้ยี่สิบมกราคม
หลังจากรับศพเสร็จ คุณพ่อคุณแม่ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกสาวที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ตรงนี้ฮะ นำน้ำส้มนมกล่องนำขนม เอาไปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
เชิญดวงวิญญาณน้องฟ้าใสไปที่วัด ตามความเชื่อแล้วฮะ นี่แหละครับ ค่ะ
ตรงนี้แหละ ก็สรรเขื่อนตรงนี้ที่เขานอนกันวันนั้นอะ
คือจุดนี้ มีคนจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วหลายคนนะครับ
อย่างคนที่อยู่แถวนี้ที่เขาจะมานอนอะไรอยู่แถวนี้พักอะไรอยู่แถวนี้ด้วยบอกว่า
เท่าที่รู้ก็สามคนอะน้องฟ้าใสคือศพที่สาม
ตั้งแต่หกสาม หกสี่แล้วก็นี่ต้นปีหกห้าเลย
ก็เลยเกรงว่าจะเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่าก็เลยอยากเชิญดวงวิญญาณลูกสาวให้พ้นมาจากจุดนี้
พ่อกับแม่น้องฟ้าใสบอกว่าวันนี้มาเรียกลูกให้ไปที่วัด
ไม่อยากให้ลูกต้องติดค้างอยู่ตรงนี้ ส่วนเรื่องทางคดี
คุณพ่อคุณแม่น้องฟ้าใสบอกว่าก็ไม่ได้กังวล ถ้าเกิดว่ามันเป็นความประมาทจริงเป็นความผิดจริง
ต้องถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีก็พร้อมจะยอมรับ แล้วก็ขอยอมรับผิดกับสังคมด้วยว่า
พ่อกับแม่เนี่ยประมาทเกินไป
ค่ะ ยอมรับว่าตัวเองประมาทตัวเองผิดที่พาลูกมาอยู่ตรงนี้
พาเขามาอยู่ตรงนี้ทำให้เขาเกิดเหตุนี้ขึ้นมายอมรับทุกอย่าง
แต่ขอร้องหนูเป็นฝ่ายสูญเสีย หนูก็ไม่อยากโดนด่าประนาม

ใช่หนูไม่อยากให้เกิดไม่มีใครอยากให้เกิด
พ่อแม่คนไหนไม่เคยอยากให้ลูกเป็นแบบนี้ไม่เคยอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้กับลูก
นี่แหละฮะที่แม่ของน้องฟ้าใสบอกอีกครั้งหนึ่งบอกว่ายอมรับว่าเป็นความประมาทจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนนี้คือภาพวันเกิดเหตุนะฮะตอนที่ชุดประดาน้ำเนี่ยไปงมเจอร่างของน้องฟ้าใสแล้วก็นำขึ้นมา
แต่ตอนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ตรงจุดตรงนี้นะครับคืนวันนั้นสิบหกมกราคม
พ่อกับแม่น้องฟ้าใสบอกว่าชวนกันมานอนตรงสรรเขื่อน ตรงบริเวณใต้สะพานข้ามคลองลัดโพ
ในพื้นที่ตำบลทรงขนอง อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ นี่พ่อจะผูกผูกเปลนอนตรงนี้ ส่วน แม่เนี่ยนอนอยู่ตรง

กับน้องฟ้าใส พ่อบอกพ่อก็หลับไปเลย ส่วนแม่เองก็บอกว่าปกติถ้าลูกตื่นเนี่ยจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือว่าจะมา ค่ะ

คือแม่บอกว่าลูกจะใส่เหมือนกำไรข้อเท้า
แล้วก็จะมีกระดิ่งเวลาน้องขยับตัวเดิน

สะดุ้งตื่นมาอีกทีสักตีสามตีสี่มั้ง
ให้ลูกกินนมตั้งแต่ตีหนึ่งประมาณนั้น

สุดท้ายเนี่ยต้องให้ชุดประดาน้ำเนี่ยลงไปงมดูในคลอง

นำขึ้นมาก็ไม่ทันและเสียชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงไปตรวจสอบพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ลักษณะสรรเขื่อนเป็นแบบนี้ครับ
กว้างสักประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร
ถ้าลองปูเสือดูเนี่ยพบว่า ถามว่านอนได้ไหมมันก็นอนได้นั่นแหละ
แต่มันจะเหลือที่อยู่อีกเล็กน้อยนะมีราวเหล็กกั้นนะเป็นกั้นกลางสรรเขื่อนอะ
ราวเหล็กนี่สูงสักประมาณเมตรยี่สิบแต่ตรงราวเหล็กเนี่ยมันจะมีช่องว่าง
ระหว่างราวเหล็กเนี่ยกว้างเนี่ยประมาณสองเมตร นี่นะฮะ ประมาณแบบนี้นะฮะ ค่ะ
มีความเป็นไปได้ถ้าเด็กจะรอดราวเหล็กแล้วก็เดินแล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำเนี่ย
อันนี้เป็นไปได้นะครับแม่น้ำที่อยู่ข้างล่างลงไปเนี่ยถามว่าลึกเท่าไหร่
ชุดประดาน้ำที่มาช่วยงมค้นหาบอกว่าลึกเจ็ดเมตรนะฮะลึกเจ็ดเมตรนะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยแล้วเขาก็อยู่แถวนี้นี่แหละนะ
ชื่อพี่สมศักดิ์บุญวิจิตรอายุห้าสิบปี บอกว่านี่วันนั้นเนี่ยเขานอนกันอย่างนี้
ผมก็เห็นอยู่ แม่ของน้องฟ้าใสเนี่ยที่ชื่อชารุณีเนี่ยนอนกับลูกสาว ก่อนที่ลูกเนี่ยจะหายไป อืม
สุดท้ายเนี่ย สงสัยจะพลัดตกคลอง พี่สมศักดิ์บอกว่าเนี่ยแม่เขานอนตะแคงแบบนี้อยู่ด้านนอกอย่างนี้
หันหลังไปทางคลองแล้วหันหน้าเข้าหาลูก แล้วหมอนเนี่ยเป็นใบเดียวก็ให้ลูกลูกสาวเนี่ยน้องฟ้าใสเนี่ยนอนครึ่งหนึ่ง
ตัวแม่ก็นอนครึ่งหนึ่งพ่อเขาผูกเปรย์นอนอยู่ แต่ไม่รู้ว่าระหว่างคืนที่นอนหลับเนี่ย
ตอนแรกนอนเนี่ยก็นอนท่านี้ไงคุณเขียนมาสอนแต่ระหว่างหลับอะ ขยับตัวอะไรหรือเปล่า
ท่งเปลี่ยนท่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้หลับลึกขนาดไหนก็ไม่รู้
แต่พี่สมศักดิ์เขาบอกว่าส่วนตัวเขาเนี่ยเขาเชื่อว่าไม่มีทางหรอก
ที่แม่เนี่ยจะจับลูกโยนลงน้ำเพื่อประชดสามีอย่างที่ญาติในฝั่งสามีบางคนเขาติดใจสงสัย
เพราะว่าตอนที่เขามานอนกันตรงนี้ก็ดูเขาก็เข้าใจกันดีนะ
พ่อแม่ลูกเนี่ยโดยเฉพาะสามีภรรยาคู่นี้เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ก็พากันหลับไปส่วนที่เด็กตกลงไปก็เป็นไปได้ว่า
ตอนที่เด็กตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วแม่ไม่รู้สึกตัวเนี่ย
เด็กอาจจะปีนจะป่ายข้ามตัวแม่แล้วแม่หลับสนิท
พอข้ามตัวแม่ปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมดูสิฮะ อีกแค่ก้าวเดียวอะมันตกคลองแล้วอะ

ตกไปเองครับ รับรองว่าไม่มีใครทำ
พ่อกับแม่เขาก็คุยกันดีครับ พ่อแม่เขาก็คุยกันดี
พ่อเขาก็นอนอยู่บนเปรย์แม่เขาก็นอนอยู่นี่ผมก็นอนอยู่นี่

ตัวแม่เขาก็คงจะกิ้งลงไป ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าทางฝั่งญาติของพ่อน้องฟ้าใสยังติดใจอยู่นะฮะ

คือเมื่อวานก็ได้คุยกันมารอบนึงเขาก็ติดใจกันอยู่หลายคนนะครับ
วันนี้ได้คุยอีกอย่างอาของน้องฟ้าใส บอกว่ายังติดใจอยู่
คือถ้าน้องฟ้าใสนอนอยู่ข้างแม่อย่างที่แม่เขาบอกจริงเนี่ย
คือแม่เนี่ยนอนกั้นเอาไว้นะก่อนที่จะเป็นฝั่งแม่น้ำเนี่ย
ถ้าเด็กลุกขึ้นจากจุดนอนเนี่ยคือยังไงเด็กอยู่ฝั่งด้านในเนี่ย
จะต้องไปโดนราวเหล็กอะไรพวกนี้บ้างอะหัวโขกบ้างตัวโดนบ้างอะไรบ้าง
หรือถ้าเด็กละเมอหรือว่าจะรู้ตัวก็แล้วแต่แล้วคลานข้ามตัวแม่ก่อนจะพลัดตกคลองเนี่ย
คือแม่จะไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ จะไม่รู้สึกตัวอะไรเลยเหรอ ค่ะ
ก็เลยไม่เชื่อว่าน้องฟ้าใสจะพลัดตกคลองไปเอง
บวกกับพฤติกรรมก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา ที่ตัวของนางชาลินีอันนี้ญาติฝั่งพ่อเขาบอกนะ ค่ะ
เวลาที่มีปัญหากับสามีเนี่ยชอบใช้ลูกสาวเนี่ยเป็นเครื่องมือในการประชดสามีนะ
เคยพาไปทิ้งกลางถนนก็มี แล้วก็ชอบพาไปนอนใต้สะพานตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
เพื่อให้สามีเนี่ยตามไปง้อแม้ว่าคืนนั้นบอกว่าจะเข้าใจกันดี
แล้วก็ไปนอนกันสามคนพ่อแม่ลูกก็ตาม
แล้วยังมีจุดที่เป็นจุดจอดวินจักรยานยนต์รับจ้างปากซอยเพชรหึงซอยหก
จุดนี้เนี่ยพ่อน้องฟ้าใสเขาขี่วินอยู่นะ
ทางอาเนี่ยบอกว่าน้องของพ่อนะ

นางชาลินีเนี่ยชอบเอาลูกสาวมาทิ้งให้คนวินเนี่ย
คนที่ขี่วินเนี่ยเลี้ยงอยู่ที่นี่
โดยที่ไม่ได้สนใจลูกเลยอะไรประมาณอย่างนี้
เขาอ้างว่าอย่างนี้นะครับ แต่ที่ผมไม่พอใจคือผม
เตือนหลายครั้งแล้วว่า มึงทะเลาะกันยังไงครอบครัวยังไงกูไม่รู้ แต่อย่าเอาหลานกูไปนอนตรงนั้นผมเตือนหลายครั้งแล้วตรงนี้คือบ้าน
เด็กอ่อนที่มีปัญหา พอทะเลาะบาง
มากเสียงเขาจะดังมาก แล้วบางทีทางเนี้ยผู้ปกครองเขาออกมาเตือนหลายครั้งก็ไม่ฟังแต่เขาจะหนีไปทางนู้นหนีไปนู้น
สมควรไหมเอาลูกไปวางตรงนู้นแล้วตัวเองวิ่งตามหาผัว แล้วผมจะข้ามไปอุ้มหลานก็อุ้มไม่ได้เพราะสิบล้อมา แต่มอไซค์สองคันนะ
ส่วนลุงของน้องฟ้าใส

แฉพฤติกรรมของทางฝั่งของแม่ของเด็ก
บอกว่าชอบใช้เด็กเป็นเครื่องมือประชด
สามีครั้งนึงเนี่ยเคยหยิกลูกสาวจนร้องไห้
เพื่อให้สามีสนใจบางทีก็ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
หนีออกจากบ้านไปเอาลูกสาวไปด้วย
เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วด้วย
แต่ก็ยังติดใจอยู่ว่าครั้งนั้นมันอุบัติเหตุจริงหรือเปล่า
รวมทั้งในครั้งนี้เรื่องการเสียชีวิตของหลานสาวด้วย
มีปัญหา หรือไล่ให้เขาออกไปจากบ้านเลยมีแต่ให้เขาอยู่ ผมพวกผมเนี่ยดูแลเด็กกันรักเด็กรักน้องฟ้าใสนะ แต่ไม่ชอบพฤติกรรมของเขาทำไมมันชอบติดยา ชาวบ้านเขาพูดนะชาวบ้านชาวบ้าน เขาบอกว่า พฤติกรรมเนี่ยชอบหยิก
หยิกเพื่อให้ร้องเพื่อให้
หัวพ่อของเด็กเนี่ย
สนใจที่จะต้องมาดูน้อง

ทางบ้านเนี่ยเปิดโอกาสให้แล้ว

ถึงได้บอกว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็

คือเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงในครอบครัวเป็นยังไงนะฮะ

อย่างคุณชาลินีแม่ของน้องฟ้าใสเมื่อวานก็บอกกับเรา
บอกว่าไอ้เรื่องประชดสามีอย่างเอาลูกไปวางทิ้งกลางถนนเนี่ย
ยอมรับว่าเคยทำแต่ว่าตั้งสติได้ก็เอาลูกเนี่ยกลับเข้ามา

หลายท่านถามว่าเอาแล้วทำไมต้องไปนอนกันตรงสรรเขื่อนริม
คุณผู้ชมถามมาเยอะมากเลยคุณภาคภูมิ
คุณชาลินีบอกกับเราอันนี้เธอบอกกับเรานะ
บอกว่าเธอเนี่ยอยู่ทางฝั่งบ้านของสามี
แล้วทางฝั่งญาติพี่น้องทางฝั่งสามีเนี่ยไม่ค่อยชอบเธอ
เธอก็เลยมักจะพาลูกสาวเนี่ยมานอนตรงนี้
คืนวันเกิดเหตุก็ชวนสามีมานอนตรงนี้นี่แหละ
แต่เมื่อกี้ลุงของน้องฟ้าใสบอกไม่จริง
ทุกคนในบ้านเนี่ยรักหลานรักน้องฟ้าใสหมด
แล้วไม่เคยรังเกียจอะไรรัชชินีด้วย
คุณแม่ของน้องฟ้าใสเนี่ยนะไม่เคยรังเกียจ

นะเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าทำไมเขาถึงมานอนกันตรงนี้
แม่ของเด็กบอกก็ฝั่งบ้านญาติสามีเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบเธอ
ค่ะแต่พ่อเด็กก็ให้สัมภาษณ์กับเราเมื่อวานนี้บอกว่า
เขาก็มานอนกันตรงนี้อยู่บ่อยเพราะบ้านเขาอยู่แถวนั้น
ใช่ซึ่งตรงนี้ก็มีคนมานอนเยอะด้วย
เพียงแต่ว่าน้องฟ้าใสโอ้โหขวบสองเดือนอะ ค่ะ
ยังไม่รู้เรื่องหรอก ไม่รู้หรอกอันไหนเดินได้อันไหนเดินไม่ได้ ใช่ค่ะ
พลิกซ้ายพลิกขวาตกน้ำตกคลองเนี่ย
แต่ มันจะเป็นยังไงเนี่ยนะเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ยตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวต้องเรียกพ่อกับแม่ของเด็กมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งนะฮะ
เดี๋ยวจะรอให้เขาจัดงานศพของลูกสาวเสร็จก่อนชาปนกิจวันพระรหัสนี้ก่อน
แล้วจะมาสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้ง
รวมทั้งยังต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดจากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจด้วย
ว่าลักษณะการเสียชีวิตของเด็กเนี่ยมันมีอย่างอื่นที่ต้องติดใจสงสัยหรือไม่อย่างไร
เกี่ยวกับเรื่องการตกน้ำจมน้ำเสียชีวิตพวกนี้ก็ต้องดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย ค่ะ

ใช่ค่ะมันก็อันตรายจริงๆอะค่ะที่จะพาเด็กเล็กขนาดนั้นไปนอนอยู่สันเขื่อนแบบนั้นนะคะ อืม